ทุกผู้ชมครับไปดูรถตู้ของทางร่วมกระตันยูหน่อยนะฮะ
อยู่ที่สมุทรปราการนะครับคือทางคนที่เขาเป็นเจ้าของรถบอกว่าตอนที่เอาไปจอดเนี่ย
ก็เข้าเกียร์หนึ่งอย่างดี เกียร์กระปุกเนี่ยเขาจะมีเกียร์ที่จะต้องเข้าเอาไว้หน่อยหนึ่ง เกียร์หนึ่ง

คือมันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เกียร์อาถอย
เข้าเกียร์หนึ่งเหมือนเกียร์เดินหน้าค้างเอาไว้เลย
รถมันจะได้ค้างไว้เพราะไม่ได้สตาร์ทเครื่องเนี่ย

แต่รถมันไหลไปได้ยังไง อืม
ลานจอดรถก็ไม่ได้ว่าแบบโอ้โหเป็นพื้นลาดเอียงอะไรขนาดนั้นนะ
นี่เหรอนี่คันนี้ใช่ไหม ใช่
เขาแปลกใจมากเขามาเปิดกล้องวงจรปิดดู
ว่าเอ๊ะรถมันไหลมาได้ยังไง
ล้อมันดูหมุนแบบหมุนไปปกติมันไม่ติดขัดอะไรเลยนะ
แล้วก็ไปชนรถเก่งคันนั้น ไปดันอะว่างั้นเถอะ
แล้วรถเก่งก็นู่นลงไปนู่นเลย ร่องสวนข้างหลัง
รถเก่งก็โดนดันจนทะลุไปเลยเหรอคะ?
ก็เสียหายรถเก๋งอะ นี่นะฮะ โอ้
เขายืนยันว่าใส่เกียร์หนึ่งเอาไว้นะเจ้าของรถเนี่ย

แล้วดึงเบรกมือด้วยนะ แล้วมันไปได้ยังไง

โตโยต้านะรถตู้ของทางร่วมกระตันยูนะครับ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าสี่ห้าเก้าเก้า จังหวัดพยาว ค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบหก ใช่อีก สามสี่ วัน นี่รถเก๋งก็กไก่จอจานหกหกแปดเจ็ดยะลา ค่ะ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะ ฟอนต์นี่ใครเลือกเนี่ย รถกู้ชีพเคลื่อนตัวเองไม่มีคนขับ
ฟอนต์นี่เหมือนหนังสือการ์ตูนผีสมัยก่อนเหมือนกันนะ เออถูกต้องค่ะ ใช่เล่มระบาด
ไม่มีคนขับนะฮะจอดอยู่ที่ร้านจอดรถนะครับยี่สิบสี่กันยายนนะครับ
เป็นโรงจอดรถในซอยมังกรนาคดีที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร อ่าทีแรกผมก็เอะใจเพราะว่ามุมกล้องวงจรปิดเนี่ย ค่ะ
เราจะไม่เห็นมุมซ้ายมือสุดสุด ที่ท้ายรถ ทีแรกยังคิดเอ๊ะเขาสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า อ่า
อืม อ่าพอดูจุดเริ่มต้นของคลิปเนี่ยมันไม่เห็นตอนช่วงท้ายอะ
ซ้ายมือสุดสุดอะมันเห็นแต่ช่วงเกือบท้ายรถที่มันรถมันไหลมาแล้ว ใช่
แต่ก็โอ้โหถ้าเกิดจะสร้างคอนเทนต์นี่ลงทุนให้ให้รถเก๋ง เนี่ยเห็นไหม
เราเห็นตรงนี้ใช่ไหม ก็เป็นไปได้ถ้าเกิดคนจะเข็น ค่ะเนี่ย
เห็นครึ่งคันอะ อ่าถ้าคนจะเข็นใช่ไหม
จังหวะที่จะเห็นกล้องวงจรปิดเขาก็ส่งแรงมารถก็มาแต่รถอย่างนี้
อืมแต่จะลงทุนถึงขั้นเอารถเก๋งให้พังเสียหายไปด้วยเหรอ นั่นน่ะสิ
วันนี้เราก็เลยให้คุณบอมอภิวัตนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะโรงจอดรถในซอยมังกรนาคดี
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ตรงนี้นี่แหละนี่ฝนตกด้วยวันนี้
ก็ไปเจอผู้ที่เขาเป็นอาสาร่วมกระตันยูนะฮะที่เป็นเจ้าของรถนะครับ
ชื่อคุณภาคภูมิปรีเลิศ อ่า ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะการันตีได้ว่า อ้าวคุณภาค ภูมิ
ถ้าชื่อภาคภูมิเนี่ยเขาจะไม่โกหกแน่นอน ใช่ คุณคุณมั่นใจใช่ไหม
ถ้าในข่าวอื่นมีชื่อภาคภูมิขึ้นมา ทำไงเนี่ย อ่า เขา จะพูดความจริงอยู่แน่นอน
ก็เลยให้พี่เขาเปิดปากหน่อย เห็นไหม โอ้โห อ้าวมาค่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิ เปิดปากหน่อยพี่มันเกิดอะไรขึ้น
นี่เขาเล่าให้ฟังนะฮะคุณภาคภูมิบอกว่าเขาจอดรถสแตนบายเพื่อรอเหตุนะครับ
ก็มาดูรถเนื่องจากน้องเนี่ยลืมแก้วน้ำไว้ในรถ
กลัวว่าน้ำในแก้วเนี่ยมันจะหกเปื้อนรถ
พอมาถึงเอ้า รถตู้กู้ภัยของเขาเนี่ยไหลไปชนรถเก๋งอีกคันนึงได้ยังไง
แล้วรถเก๋งก็ไหลต่อไปอยู่ในพงหญ้านู่นอะ
ก็ยังงงอยู่ว่าจอดใส่เกียร์ไว้นะดึงเบรกมือด้วยไหลได้ยังไง
เพราะไม่ได้มาสตาร์ทเครื่องไม่มีคนขับอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
หลังเกิดเหตุได้เอารถของคู่กรณีเนี่ยไปซ่อมให้ก่อนแล้วนะครับ
ส่วนรถตู้กู้ภัยยังต้องใช้งานอยู่ก็ไม่ได้ซ่อมอะไรนะฮะ
ไม่ได้พังเสียหายมากอ่าแล้วก็ไม่ขอขายด้วยนะฮะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอามาขับนะส่วนที่มาของรถตู้เนี่ย
เดิมเป็นรถของโรงพยาบาล ซื้อต่อมาจากน้องที่อยู่ที่พยาว
ซื้อมาได้หนึ่งปี ก็เอามาทำใหม่เพื่อเป็นรถกู้ภัยของทางร่วมกระตันยู อืม
ก็ใช้งานมาถึงปัจจุบัน คือไอ้สิ่งลี้ลับต่างเนี่ย ค่ะ
คุณภาคภูมิเจ้าของรถบอกว่าเขาก็ไม่เคยเจอนะ
แต่ถ้าจะมีจริงก็ขอให้มาในแนวคุ้มครองให้ปลอดภัยก็แล้วกัน
ข่าวไว้เอาข่าวไปเล่นอยากให้ รถก็ไม่มีการสตาร์ทรถไม่มีการสตาร์ทผมก็ลองไปเปิดเบาะแล้วดูจับที่ห้องเครื่องครับว่าเครื่องมันเย็นไหมเออเครื่องมันร้อนไหมอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดมีการสตาร์ทมันก็น่าจะร้อนอะไรเงี้ยครับ ปรากฏว่ามันมันมันก็ไม่ร้อน ครับ
ไม่อะไรเลยก็คือปกติหมดอะไรเงี้ยครับก็นั่งงงว่ามานั่งคิดพิจารณากันว่าเฮ้ยรถเราไหลไปได้ยังไง พื้นมันก็
มันก็ไม่ไม่ไม่ไม่เป็นพื้นลาดเอียงอะครับ เป็นพื้นที่เป็นพื้นเรียบปกติ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเคยจอด เคยจอดแล้วลืม อืม
ส่วนเจ้าของที่จอดรถนะครับบอกว่าเปิดที่ตรงนี้ให้เป็นจุดจอดรถมาได้ปีสองปี
ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ลี้ลับอะไรลักษณะแบบนี้นะฮะ
ส่วนพื้นที่จะมีอะไรอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
เจ้าของลานจอดรถเจ้าของที่จอดรถบอกว่าไม่เคยเจอนะ
แต่มีคนเคยเห็นเจ้าที่เป็นผู้หญิงมีอายุหน่อยสวมชุดขาว
บางทีก็เคยมาบอกเลขนะบอกหวยให้กับชาวบ้านจนถูกหวยก็มีนะครับ
แต่ส่วนตัวเจ้าของที่เนี่ยเขาบอกเขาไม่เคยเจอ
ก็อาจจะเกิดการช็อต ของรถ เหมือนเหมือนที่ช่างที่ช่างผู้เชี่ยวชาญเขาอธิบาย ของรถ มันสตาร์ท
อาจจะเกิดช็อตแล้วมันก็ตุ๊กตักตุ๊กตักมา
พอดีรถนี้เขาอาจจะใส่เกียร์หนึ่งไว้อ่ามันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ได้
ให้น้ำหนักกับวิทยาศาสตร์มากกว่าครับ
เพราะว่าอยู่ที่นี่มานานเนี่ย เจ้าที่ท่านไม่เคย ไม่ไม่ไม่เคยอย่างนี้
หรือรอบนี้ท่านจะมาให้โชคหรือเปล่าทะเบียน
ก็มองอีกอย่างหนึ่งท่านอาจจะเห็นคนไทยจน
รอบนี้มา ให้โชคคนไทยสักหน่อยไหมเออมันก็มองไปไม่ได้นะ อ่า
พี่อุดรเจ้าของที่มองไว้สองมุม
ไปเองอะไร เออเนี่ยเดี๋ยวคนจะหาว่าแหมไทยรัฐพอมีข่าวอย่างนี้มางมงายอีกแล้วนะเราอะ เราถามอาจารย์ออสมายังคะ ถามแล้ว

ออสนะฮะอาจารย์ออสบอกว่าอย่างนี้ครับ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากระบบไฟฟ้าของรถ
ที่เห็นว่ารถไปอย่างช้าเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าของรถ
ตอนจอดดึงเบรกมือเอาไว้แล้วเข้าเกียร์หนึ่งด้วย
รถก็เลยเคลื่อนไปอย่างนี้
ในคลิปบอกว่ามีการจอดรถเบรกมือดึงนะครับ
แล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งคาไว้ เป็นไปได้หรือไม่ที่ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ
แล้วเกิดการสตาร์ทเอง เมื่อสตาร์ทเองเนี่ย มันเข้าเกียร์หนึ่ง
มันก็พร้อมจะเดินหน้าแต่เพราะเอิญมีเบรกมือดึงมันอยู่นะครับ
ถ้าไม่มีเบรกมือดึงมันก็จะวิ่งออกไปเร็วเลยครับ
เพราะว่าเบรกมือเนี่ยจับดิสเบรกเนี่ยได้ไม่แน่นพอนะครับ
มันก็จะไหลไปช้าช้าอย่างนี้ครับ
พอไปถึงรถเก่งคันนั้นมันก็จะดันแล้วก็ทะลุออกไปที่รั้ว
แล้วก็จนมันไม่สามารถที่จะดันออกไปได้แล้ว
ก็คือมีแรงต้านมากพอที่จะทำให้มันหยุดตรงนั้นได้
อาจารย์ออสบอกว่ามันก็เป็นไปได้ที่อยู่ดีๆเมื่อรถมันสภาพอาจจะเก่าแล้วก็มันลัดวงจรแล้วมันสตาร์ทขึ้นเอง ค่ะ